เดี๋ยวจะหาว่าเรามีแต่ข่าวฆ่ากันตายข่มขืนอะไรแบบนี้
ห้าวันนะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด และหนึ่งอะ
ห้าวัน ห้าวันแต่ว่าเอกชนยังไม่ทราบนะฮะ
ติดตามข่าวดีกันก่อนเป็นเรื่องของการประชุมคอรมอล
มีการเปิดเผยมาจากในด้านของนางนรมนภินโยสินวัฒน์
เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ครับนะฮะก็เห็นชอบให้วันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมเนี่ยเป็นวันหยุดเพิ่มเติมอีกหนึ่งวัน
ในช่วงของปีใหม่ก็ส่งผลให้สิ้นปีนี้
นะฮะในส่วนของวันหยุดราชการจะหยุดยาวรวมห้าวันตั้งแต่เสาร์ที่ยี่สิบแปดนี่

ก็ต่อเนื่องเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ถึงวันพุธที่หนึ่งมกราคม
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีคนหยุดต่อ
เพื่อไม่ให้หยุดต่อได้สี่ห้าใช่ไหม
มันก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้าวันนู่นน่ะเออถ้าใครหยุดได้นะ

แต่ว่าในส่วนของเอกชนรัฐวิสาหกิจธนาคารต่าง

ว่าจำนวนวันของแต่ละหน่วยงานเขาจะให้หยุดกันหรือเปล่า
หลายคนก็วางแผนจะหยุดต่อเนื่องกันไป
ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ